และนี่คือช่วงเวลาของ Who's Ugly Thailand ปุจฉามหาชน ครับ
มาพบกับผู้ช่วยดีกว่านะฮะหน้าตาดีความรู้ดีไม่แพ้กันนะครับ
พี่ป๋องกพลทองพับคุณสมจิตและน้องจ๊ะจ๋า
ดูซิว่าวันนี้ใครจะมาคว้าเงินแสนจากทางรายการของเรานะครับ
น้องเจนน้องลูกกุ้งและน้องปา
วงล้อมหาชนมาครับ

มีนะฮะเด็กน้อยของเราน้องพลอยนะครับ
แล้วก็มีคุณบอส แล้วก็สุดท้ายเป็นน้องปลา
เด็กนะ โอเคน้องพลอย พลอยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องพลอยนะคะ

ก้มหน้าก้มตาหาของ พี่พี่หาอะไรนี่น้องน้องเจนต้องการความช่วยเหลืออยู่นะพี่
จ๋าพี่จ๋ามาช่วยน้องหน่อยมา

สามเต็มที่เลยนะครับ
คำถามหนูนะคะ สิบสามคูณสี่เท่ากับอะไรคะ
โอ้สิบสามคูณสี่

ตอบว่า ครับ ห้าสิบสอง ห้าสิบสอง ค่ะ

สิบสอง ค่ะ

เลือกข้อง่ายนะเพราะฉะนั้นรับไปอีกสามเหรียญสามคะแนน
มาที่น้องลูกกุ้งบ้างนะครับ
ของลูกกุ้งมานะครับผมวงล้อมหาชนมา
พร้อมแล้วหมุนเลย
มีน้องทรายนะครับคุณไกด์นะฮะคุณขนุนแล้วก็ คุณแอน

มาเลยครับคุณหนุนแนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อขนุนค่ะ เป็นคนจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
แต่อยากอยากบอกน้องกุ้งว่า
น้องกุ้งครับของพี่ไม่มีอะไรมากอยากได้อะไรพี่ให้หมดเลย

ถึงน้องจะไม่ได้ชอบ โอ้ดีจริง ได้จับไหมคะ ผมขอ

ขออนุญาตค่ะ
โอ้ยมาลงเหรียญเลย ลงเหรียญเลยคนดีคนสวย มา
สาม

เลยสามไหมคะ สามเหรียญในข้อนี้น้องขนุนถามมาเลยครับ สามค่ะ

ตราสัญลักษณ์จังหวัดสมุทรปราการเป็นรูปอะไรคะ รูปอะไรครับ
ตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดสมุทรปราการคืออะไร

เป็นคนปากน้ำเคยอยู่ปากน้ำมาก่อน
แล้วก็จำได้ว่าสัญลักษณ์ของจังหวัดน่าจะเป็นพระสมุทรเจดีย์เป็นรูปเจดีย์

เฉลยนะคะพระสมุทรเจดีย์ค่ะ
แหมเหงื่อตก

ฝากทิ้งคือรังเกียจ คืออารมณ์ว่ารัง

นี่น้องผมนี่น้องผมนี่

เอออะซับ
พี่ป๋องรับไปหนึ่งดวงดาวนะครับ พี่ป๋องเก่งอะอันเนี้ย

ส่วนน้องลูกกุ้งของเราก็สะสมไปสาม
คะแนนเช่นเดียวกันนะครับมาที่น้องปาล์มบ้างนะฮะ

มาแล้วหมุนเลย
มีรายนามดังต่อไปนี้นะครับ

ชอบทานขนมหวานบอกแค่นี้
ขนมหวานใครถนัดบ้างแถวนั้น

ขนมหวานเนี่ย ผมจะกินทุกวัน อ่า
แล้วสร้าง กล้ามเนื้อให้ร่างกาย
มีหลักการขอเป็นพี่สมจิตแล้วกันครับ ครับ

ครับ เรื่องขนมไว้ใจสมจิต ครับผม เออนะฮะ

เราจะลงเหรียญเท่าไหร่ดีสามเลยไหม

สามเลย ไปเลย แน่นอน อ่า
โอเคนะครับขนมสามคะแนนในข้อนี้ยากหรือง่ายเชิญเลยครับ
ขนมเมืองเพชรเป็นขนมที่เมย์ชอบกินมากเลยค่ะ
เมย์อยากถามว่าแม่กิมลังกับแม่กิมไลเป็นอะไรกันคะ ขั้น
นมเมืองเพชรหรือว่าขนมหม้อแกงนะฮะ
แม่กิมไลท์กับแม่กิมลังเจ้าของร้านขายของฝากชื่อดังที่จังหวัดเพชรบุรี
เชื่อว่าใครไปก็คงจะต้องแวะซื้อของ ถามว่าเขาเป็นอะไรกันนะครับ

เพราะผมไปสายนั้นบ่อย
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าการที่จะคนจีนเนี่ยตั้งชื่อให้ลูกเนี่ยควรจะเป็นพี่น้องกัน
แล้วก็แบ่งธุรกิจอะลูกไปทำนี่ซ่านี่ซ่า อ่า

เชื่อไหมฮะมั่นใจเทเลย

เขาไม่ได้เล่นเขาไม่ได้เล่น เขาไม่ได้เล่น อ๋อสำลักเหรอ

ข้อสองพี่น้องถ้าใช้ข้อนี้นะฮะได้อีกสามคะแนนนะครับ
แม่กิมไลท์แม่กิมลังใช่พี่น้องกันหรือไม่ครับ
เฉลยนะคะ แม่กิมลังกับแม่กิมไลเป็น พี่น้องกันค่ะ

ขอบคุณมากครับคุณสมจิตสุดยอดสุดยอด

มาแบบมั่นใจเลยแล้วก็รับไปอีกหนึ่งดวงดาว
แล้วปางได้สามเหรียญสามคะแนนนะครับ

พร้อมนะคะวงล้อมหาชนมาครับ
หมุนเลย

พิจิตรนะฮะน้องอัน

แล้วก็อยากมีมิวสิกวิดีโอเป็นของตัวเองครับ

อยากมีมิวสิกวิดีโอเป็นของตัวเองอะ

มา เอ๊ะ

สามคะแนนในข้อนี้ขอคำถามครับ

อยากรู้ว่าอาไก่สมาพลนะครับ
เล่นมิวสิกวิดีโอเพลงแรกชื่อเพลงอะไรครับ

แล้วก่อนอัลบั้มของแกก็น่าจะเป็นรักน้องคนเดียว

เดา งั้นตอบรักน้องคนเดียวค่ะ

เพราะว่าเป็นคะแนนพิศวาสนะครับ อีกสองคน

ว่าจะได้สามคะแนนหรือไม่นะครับใช่หรือไม่ครับ
รักน้องคนเดียว และคำตอบ
ก็คือเพลง รักน้องคนเดียวครับ นี่เก่งมากเลยที่ตอกนะ

อ่า แวะแวะ แวะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ช่วยหนูเลยลง ไป

เอามาพี่ป๋องได้ไปอีกหนึ่งดวงดาวนะครับ
ลูกกุ้งข้อนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ

พร้อมแล้วหมุนเลยโย่ มานะฮะสี่

ขอเลือกน้องเจ๋งแล้วกันค่ะ อ่าเออดูน่ารักเลยนะ

แต่แต่ลั่นแต่แต่ลั่นแต่
เล่นแต่เล่นแต่เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ มามา